ส่วนจะหวาดเสียวแค่ไหนไปติดตามกับคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
ส่วนช่วงนี้ผมลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ

น้ำเงินนี่โทมัสจอห์นสันจากเมืองผู้ดีอังกฤษส่งเข้าประกวด
ส่วนมุมแดงจอมคนป.บุรพาอ้าวโดนดอกนี้ครับ
ล้มลงไปก้นจำเบ้าไม่เจ็บแต่เขินนะครับลุกขึ้นมาสู้ต่อ
หมัดซ้ายหมัดขวาครับซ้ายไม่ถึงขวาจิ้มไปที่ลำตัว
เปิดหน้าแรกชวนทะเลาะเลยแล้วโดนสวนศอกขวาครับ
หยุดไปช็อตไปดื้อๆเลยอะ โอ้โหไม่ไหวกรรมการโบกมือ
บายเลยครับแล้วดูที่หน้าผากของแกหูเลือดไหลเป็นทาง
เลยอะยี่สิบเข็มไหวหรือเปล่าแล้วคุณหมอเช็ดกันหน่อยซับกัน
หน่อย แผลยาวเหลือเกินครับ เข้ามากอดขอโทษขอโพยกันเลย
ครับ นักสู้บนสังเวียนผืนผ้าใบเหมือนกันอาชีพเดียวกัน
ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งช้าๆแล้วก็ชัดๆเลยนะครับนี่
คือช็อตเด็ดมวยน็อกเลยล่ะ ดูศอกขวาให้ดีดูดูครับจังหวะสวนทาง
ปืนนะครับหลังจากนั้นเสือขย่ำเหยื่อล้วงลำตัวแล้ว
กรรมการต้องมาห้ามเอาไว้ครับ ดูครับหลบได้แล้วสับเลย
นะครับ แม่ โดนดอกนี้เข้าไปเลือดอาบไปเลยศอกอำมหิตเหลือเกิน
วยคู่นี้จบยกสามชัยชนะเป็นของจอมพลส่วนเอกชุมพร